นักบินแล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกชายตัวน้อยแล้ว
เนี่ยล่าสุดนะคะอาทิตย์ที่แล้วทางด้านคุณพ่อคุณแม่
ของคุณแจซอนเนี่ยเขาออกมาประกาศตัดขาดความสัมพันธ์

เนื่องจากว่าเขามีความขัดแย้งกันอยู่แล้วภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ
ก็หลายคนน่าจะได้ติดตามกันไปนะ
สัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะซึ่งก็มีหลากหลายกระแสอยู่มากพอสมควรนะคะ

ก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือว่าเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด
ด้วยการโพสต์ภาพตัวเองกับสามีนอกวงการ

พร้อมแคปชั่นว่าครอบครัวโจโจ
ซึ่งเหล่าโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในหลากหลายแง่มุมนะคะ
มีทั้งให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในการเดินหน้าสร้างครอบครัว
และบางกลุ่มก็ต่อว่าในการกระทำของนักแสดงสาวที่มีต่อบุพการี
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสาวกุญแจซอนก็ได้โพสต์ภาพลูกชายอีกครั้ง
พร้อมข้อความว่าหัวใจของแม่
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของสาวกุญแจซอนทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ให้สามารถกลับมาสารรอยราวให้สนิทอีกครั้ง
และอยากให้คุณผู้ชมค่ะเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ
เพราะทุกการกระทำของทุกคนเขามีเหตุผลในการกระทำอยู่เสมอนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราเป็นคนนอกเราเป็นคนที่เสพสื่อก็ต้องเสพสื่ออย่างมีสติ
คอยดูอยู่ห่างให้กำลังใจสำหรับครอบครัวนี้กันมากดีกว่า
เชื่อว่าระยะเวลาจะสามารถสมานรอยร้าวได้
หลายคนเชื่อว่าส่งกำลังใจอยู่แล้วแหละ
เพราะว่ายังไงซะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะเยียวยาทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้นนะคะ